คุณผู้ชมนะคะรวมไปถึงสองสาวไปที่วัดทัพกระดานนั่นเอง
แน่นอนไปที่นี่ก็ต้องเจอหุ่นแม่พึ่ง

พี่โอ่งสลักจิตน้องสาวแท้ของแม่พึ่งเนี่ยค่ะ

ไปแล้วไปกราบไหว้ตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
สาราแห่งนี้นะคะก็เป็นสาราริมน้ำวัดทัพกระดานนะคะ

มีหุ่นตัวที่หนึ่งของแม่พึ่งพุ่มพวงภาพนี้แหละค่ะ

คือเมื่อวันก่อนเนี่ยพี่โอ่งสลักจิตพร้อมทีมงานตั้งใจ
ไปแต่งหน้าใหม่กับหุ่นแม่พึ่งต้อนรับปีใหม่
ปีกระต่ายทั้งทีก็ต้องจัดเต็มให้แม่ค่ะ
ส่วนที่มาแต่งหน้าใหม่เนี่ยก็คือว่าทุกวันเนี่ยแฟนคลับแฟนเพลงเดินมาไหว้ใช่ไหมคุณผู้ชม
มันก็จะมีถูกมีเทียนมีควันใดเนี่ยมันไปเกาะติดเนี่ยค่ะ
ก็ทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วคุณผู้ชม
แล้วก็จัดการเมคโอเวอร์แต่งหน้าใหม่เลย

เวลาคนไปกราบไหว้มองหน้าแม่พึ่งหุ่นแม่พึ่งไปปุ๊บ

คุณผู้ชมดิฉันมองแบบนั้นเห็นไหมยิ้มแบบนี้เนี่ย
แล้วแม่ชูมาชูไมค์แบบนี้หนึ่งหรือเปล่าไม่รู้คุณผู้ชม
มันมีความสุขทั้งมวลทั้งมวลแหละนะคะไปทำบุญแล้วค่ะ

กติทุกปีครอบครัวก็จะมาเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนเครื่องประดับให้แม่พึ่งอยู่แล้วนะคะ
ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดือนมิถุนายน
ซึ่งตรงกับเดือนที่แม่เพิ่งเสียชีวิตไปค่ะ

ไม่แน่นะอาจจะมีตัวเลขซ่อนอยู่ก็ได้

ตอนนี้อยู่ที่วัดทับกระดานค่ะ ก็มาเสริมความงามให้กับพี่พึ่งก่อนปีใหม่นะคะ
เพราะว่า เอ่อหุ่นหนึ่งตรงริมน้ำ หุ่นหนึ่งตรงริมน้ำเนี่ย
ก็จะบอกว่าหุ่นตรงนี้เอ่อ คือคือสวยแหละ
แต่ว่ามันยังแบบยังยังไม่ถูกใจเรานี่ไง
วันนี้ทำหน้าใหม่นี่ทำหน้าใหม่นะคะ หน้าใหม่ซึ่งแบบ คือหน้าอันเก่าก็จะ
หน้าผากเขาจะแคบ มาก แล้วก็อันนี้ก็มาทำหน้าใหม่แล้วทำหน้าให้เนียนขึ้น
ตอนนี้กำลังเก็บบรรยากาศอยู่ตรงนี้นะคะ เอาจริงพี่โอ่งน้องสาวเหมือนเมาส์มอยกับพี่สาวอะ
เธอฉันทำหน้าใหม่ให้แล้วนะแม่พึ่งเนี่ยพี่พึ่งเนี่ยค่ะ
หน้าผากมันจะได้กว้างขึ้นแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมหุ่นตัวที่หนึ่งแล้วแม่พึ่งถือไ
ซึ่งหุ่นแม่พึ่งก็ถือไมค์อยู่แล้วแหละ หนึ่งหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะ ค่ะ